คุณผู้ชมจากเรื่องของช้างมาดูเรื่องของหมาจรจัดกันหน่อยค่ะ
คือตั้งคำถามแบบนี้ค่ะว่าใครเนาะไปทำมันได้ลงคอ
ไปเอาโซ่เหล็กคล้องคอหมาไว้ล่ำคอหมาไว้
สุดท้ายคอหมาค่ะเป็นแผล

เน่าเสร็จปุ๊บหนอนค่ะนับร้อยตัวช้อนชัยอยู่ที่คอหมาแบบนี้
ทานโทษคนที่ทานข้าวเช้าอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าต้องนำเสนอข่าวนี้
มันสะท้อนปัญหาสังคมอีกหนึ่งปัญหานะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพกลุ่มคนรักสัตว์ลำปางไปช่วยเหลือหมาจรจัดตัวเนี้ย
ตัวผู้สีดำอายุประมาณสามปีเห็นไหม
ที่คีบมันคือเอาหนอนที่อยู่ที่คอมันที่แผลมัน ออกมาจากแผลที่คอมัน
แล้วคุณคะเขาบอกว่านับไปนับมาสักประมาณร้อยตัวได้
หมาตัวนี้มันเจ็บปวดค่ะมันเดินมาวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
บ้านบุญนาคพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกลุ่มคนรักสัตว์ค่ะ
ตอนแรกที่เห็นพยายาม จะเข้าไป ช่วยเหลือแต่มันตกใจวิ่งหนีหน่วยงานต่าง
ทีมงานทำไงทีนี้ต้องใช้ยากล่อมประสาทยัดใส่ในลูกชิ้น
แล้วก็โยนให้มันกินจนกระทั่งยาออกฤทธิ์หมาก็เลยมีอาการเสื่องแล้วก็ซึม
สุดท้ายก็เลยจับมันไว้ได้แบบนี้นะคะ
ช่วยเอาโซ่ที่คล้องคอออกมาได้สำเร็จ
แล้วจากนั้นใช้ครีมคีบหนอนกันทีละตัวเนี่ย
โซ่นี้แหละคุณใครอะจะมาโทไปคล้องคอมันไปรัดคอมันไว้ทำไมอะ
แล้วคุณค่ะต้องมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหม
แล้วมีการตรวจพบนะที่คอมันเป็นแผลลึกถึงกระดูกคุณสุภาษรา
มันมีอาการติดเชื้อแล้วเน่าเน่าเสร็จปุ๊บส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
จากนั้นเขาก็เลยมีการนำหมาจรจัดตัวนี้
ไปรักษาตัวต่อที่คลินิกรักษาสัตว์ในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ซึ่งทางทีมสัตวแพทย์ก็ช่วยรักษามัน
แล้วก็เขาบอกว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
แต่ทุกคนก็ช่วยเหลือมันอย่างเต็มที่นี่ค่ะถึงขั้นต้องเบลอภาพ
เพราะคุณคะหนอนที่มันไต่อยู่ที่คอที่แผลของหมาโอ้โห ร้อยกว่าชีวิตอะ

ก็ขอบคุณสำหรับทีมงานที่เข้าไปช่วยมันด้วยนะคะสำหรับสุนัขตัวนี้นะคะ
คนรักสัตว์จังหวัดลำปาง ค่ะ